คุณผู้ชมคะในอดีตอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส
เป็นพื้นที่ที่ไม่มีโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษานะคะ
แล้วก็เด็กที่อยู่ในครอบครัวที่ยากจนเนี่ย
ก็ไม่สามารถที่จะศึกษาต่อได้
พอจบชั้นประถมแล้วก็ไม่ได้ไปศึกษาที่ไหนต่อค่ะ
และพระราชทานนามให้ว่าโรงเรียนร่มเกล้า
ถือเป็นโรงเรียนนามพระราชทานร่มเกล้าแห่งแรก

ไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
การที่เราประชาชนธรรมดาธรรมดาชาวบ้านธรรมดาธรรมดา
จะได้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าแผ่นดินมันเป็นเรื่องเรื่องใหญ่
โรงเรียนกาโจ โรงเรียนร่มเกล้านะ
โรงเรียนราโจโรงเรียนของพระเจ้าแผ่นดินก็ว่ากัน
เขาจะพูดเป็นภาษายาวิว่านิราโยกิโต
เราก็จะได้สัมผัสจะได้ดูพระองค์อะไรอย่างเงี้ย
เราก็ดีใจนะมันเป็นโรงเรียนแห่งแรก
ที่จะเกิดขึ้นนะคะในอำเภอของเรา
โรงเรียนเล็กที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาอำเภอยี่งอ
ผสมผสานระหว่างวิถีชีวิตของชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิม
ก่อกำเนิดขึ้นจากน้ำพระราชหฤทัย
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ทรงเห็นความสำคัญและห่วงใยด้านการศึกษาของเยาวชน
ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส

ราษฎรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม

ไม่มีโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา

เมื่อลูกหลานเรียนจบชั้นประถมศึกษา
หากจะเรียนต่อจะต้องเดินทางไปที่ตัวจังหวัด
แต่ชาวบ้านส่วนมากไม่ได้มีทุนทรัพย์เพียงพอ
ทำให้เด็กหลายคนไม่ได้เรียนต่อเมื่อจบชั้นประถมศึกษา
ทางอำเภอจึงจัดประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน
ความต้องการของชาวบ้านนี่จะทำยังไง
จะให้มีโรงเรียนมัธยมขึ้นใน อำเภอ
ทีนี้การสร้างโรงเรียนมันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องยาก
ในอำเภอยี่งอนี่ มีอยู่ที่เดียวที่บ้านผมนี่แหละ
เป็นที่ดินที่ว่าราชพัสดุ
ผมก็แนะนำให้กับท่านนายอำเภอสมัยนั้น
สมัยนั้นนายอำเภอชื่อนายอำเภอโรจน์อินแก้วนะฮะ
ก็ตกลงว่าจะเอาที่ดินตรงนี้สร้างโรงเรียนมัธยมขึ้น
ไม่มีเงินที่จะสร้าง
นายอำเภอก็ทำหนังสือส่งไป ทางราชวัง
ทีนี้พระองค์ท่าน ในหลวง ก็ให้สมทบทุนมาสร้าง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท

สมทบกับเงินบริจาคของข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน
ที่รวบรวมได้ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท
และทรงมีพระราชกระแสรับสั่ง
กำชับเร่งการก่อสร้างให้แล้วเสร็จทันวันเปิดเรียน

ไม่นานนักอาคารเรียนไม้ซึ่งเป็นอาคารเรียนหลังแรก
ก็สำเร็จขึ้นเพื่อรองรับนักเรียนเกือบเจ็ดสิบคน
กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศชื่อโรงเรียนใหม่ว่าโรงเรียนยี่งอ
กระทั่งวันที่ สาม กรกฎาคม สองพัน
ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานชื่อโรงเรียนให้ใหม่ว่าโรงเรียนร่มเกล้า ตอนแรกเราไม่รู้อะไรนะไม่รู้ว่าโรงเรียนร่มเกล้ามีแล้วนะผม ดูว่า
พื้นที่นี้เป็นภูภูเขาเล็กๆนะภูเขานี้ชื่อว่าภูเขาบูเกกอตอ
Bukit Goto นี่ว่าแปลว่าภูเขาวังนะภูเขาวัง
ทีนี้ผมว่าเอ๊ะน่าจะเกี่ยวกับในหลวงนะ เจ้าแผ่นดิน
เออท่านนายอำเภอว่าก็ดีเหมือนกันนะทีนี้ลอง เสนอเนี่ยชื่อนี้ให้ทางราชวังนะ
ทีนี้พระองค์ท่านก็อนุมัติว่าเป็นชื่อโรงเรียนร่มเกล้า
ร่มเกล้าก็หมายถึงว่าเป็นร่มของประชาชนอะไรเนี่ย
การเรียนรู้เรื่องศาสนาอิสลามเป็นการดี
แต่ขณะเดียวกันก็ควรสอนวิชาต่างๆที่จะช่วยในการประกอบอาชีพในอนาคต
เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความคล่องตัวเมื่อเป็นผู้ใหญ่
พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ไม่เพียงแต่ทรงเล็งเห็นความสำคัญด้านการศึกษา
แต่ยังทรงห่วงใยความปลอดภัยการเดินทางของเด็กนักเรียนโรงเรียนร่มเกล้าแห่งนี้
กระแสพระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรง
ได้ให้กระแสดำรัสว่าโรงเรียนนี้มีชื่อเกี่ยวข้องกับเรา

จากนั้นพระองค์ท่านก็ได้ให้แนวทาง ให้มีการพัฒนาการคมนาคม
ให้มีการจัดโครงการรถรับส่ง
เป็นการช่วยเหลือให้โอกาสทางการศึกษาอย่างอย่างดียิ่งกับกับชุมชน
นางเจบิดออาบูบากา ศิษย์เก่าโรงเรียนร่มเกล้ารุ่นแรก
เล่าถึงความทราบซึ้งในวันที่มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมโรงเรียน
โดยพระองค์ทรงรับสั่งสอบถามความเป็นอยู่ของเด็กๆด้วยพระเมตตา
ตอนนั้นเราเรายืนอยู่ที่โรงอาหาร
สมเด็จราชินีก็ตรัสถามว่า มาโรงเรียนยังไงกันคะ
เราก็เลยบอกว่าเรามากับ รถจักรยานเพคะ
บางคนก็ตอบว่าพูดว่ามากับรถโรงเรียน
แล้วพระองค์ก็บอกว่าไม่ต้องพูดเพคะก็ได้พูดค่ะ

เราถามว่าเราตื้นตันไหมตื้นตันใจมาก

เราบอกว่าเนี่ยเราได้คุยกับสมเด็จนะเออดีใจมาก
ปัจจุบันโรงเรียนร่มเกล้ามีนักเรียนกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คน
ทั้งจากอำเภอเมือง อำเภอยี่งอ อำเภอบาเจาะ ระแงะ และรือเสาะ
เป็นโรงเรียนที่จัดการสอนหลักสูตรควบคู่
ทั้งสายสามัญและศาสนาอิสลามอย่างเข้มข้น
ตามแนวพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่พระราชทานไว้เป็นแนวทาง
จนได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน
และได้รับมอบนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการ
เป็นหนึ่งในห้าโรงเรียนของจังหวัดนราธิวาส
ในเขตเฉพาะกิจภายในภาคใต้
สิ่งที่เรานับถือก็คืออัลลอฮ์ใช่ไหมคะ

แต่ว่าพระองค์นี่เป็นส่วนหนึ่งของเรา

ถึงแม้ว่าโรงเรียนเราจะอยู่ในหุบเขา
พระองค์ก็ไม่เคยทอดทิ้ง

มันคงไม่เกิดหรอกตรงนี้
แม้ปัจจุบันจะมีโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่

มีความเจริญของการคมนาคม

ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนร่มเกล้า
ด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจอย่างหาที่สุดไม่ได้

เรียนจบการศึกษาจากโรงเรียนของรายากิตอ

โปรดติดตามตอนต่อไป